ขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์ถึงร่างพระราชบัญญัติการพนัน
ซึ่งเป็นฉบับใหม่บอกว่าบทลงโทษจะรุนแรงมากยิ่งขึ้น
แล้วก็จะครอบคลุมไปถึงเรื่องใหม่ในสังคมปัจจุบัน
ก็คือการพนันออนไลน์ด้วยนะคะ
เพื่อให้สอดคล้องกับประเด็นการปฏิรูปด้านสังคมที่รัฐบาลตอนนี้เร่งผลักดันอยู่ค่ะ
ติดตามรายละเอียดพร้อมกันนะคะจากคุณสุภาพคลี่ขจาย
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ

ผมหยิบเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมา
ที่เขาพูดกันถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศด้านต่าง
ในส่วนของคณะกรรมธิการที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสังคม
พูดกันเยอะเลยครับว่า ต้นเหตุของปัญหาสังคมเนี่ย
มันมีมากมีหลายด้าน
การพนันก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่ทำให้สังคมมีปัญหา
การพนันที่ผู้ใหญ่ไปเล่น
หมดเนื้อหมดตัว กระทบต่อครอบครัวแง่

ไฟไหม้ยังไม่เสียหายเท่ากับหมดเนื้อหมดตัวการพนัน
เพราะไฟไหม้เนี่ยโฉนดยังอยู่ ที่ดินยังอยู่
แต่ว่าการพนันเนี่ยมันหมดตัว
แล้วครอบครัวก็มีปัญหา ครอบครัวแตกแยก
ลูกเต้าก็มีปัญหานำไปสู่ปัญหา
เด็กไม่มีที่จะเรียนหนังสือ เงินหมด
นำไปสู่ปัญหาเด็กใจแตกเพราะว่าพ่อแม่ทะเลาะกัน
ลูกก็ไปมีท้องก่อนวัยเรียนก่อนวัยอันควร

แล้วยิ่งการพนันในกลุ่มของคนที่กำลังศึกษาเล่าเรียน

ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยเด็กเสียคนเสียอนาคต
ต้องออกจากโรงเรียนออกจากสถานศึกษา
เพราะไปติดการพนันเยอะนะครับ

ลูกไปเล่นเกมลูกไปติดเกมลูกไปติดการพนัน
ไม่กล้าไปสถานศึกษาเพราะว่ามีคนไปดักทวงเงินอยู่
ฉะนั้น ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสังคม
ก็คิดหาทางกันว่า ทำยังไงที่จะ แก้ปัญหาการพนันได้
เพราะว่าการพนันเนี่ยมันมีอยู่ของมันอยู่แล้ว
สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องมาออกกฎหมาย
ปรับปรุงกฎหมายฉบับใหม่ เรื่องของการพนัน
ซึ่งก่อนหน้านี้กฎหมายที่เกี่ยวข้องการพนันเนี่ยมีมานานแล้วนะครับ

แล้วอีกหลายฉบับที่ตามมา
มาปรับปรุงแก้ไขเนี่ย ร่วมสิบฉบับ

ฉะนั้นเมื่อกฎหมายออกในช่วงที่เป็นอดีตย้อนกลับไปไกล

บทลงโทษบทปรับบทลงโทษต่างเนี่ย ไม่ทันสมัย
ไม่ทันกับปัญหาการลึกลับซับซ้อนของการพนันที่เป็นปัจจุบัน
ฉะนั้นรัฐบาลก็คิดจะออกกฎหมายนี้
ตอนนี้ส่งไปที่กฤษฎีกาให้ไปดูไปทบทวน
กฤษฎีกาก็คงจะส่งกลับมาที่คอรมอ
หลังจากนั้นคอรมอก็จะเสนอไปยังสนช.
สภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เท่าที่ดูเนื้อหานะครับ
เนื้อหาสำคัญเนี่ย คือเพิ่ม บทลงโทษให้สูงขึ้น
เช่น ใครที่ฝ่าฝืนจัดให้เล่นบัญชีกอ โทษจำคุกมีตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปี
ปรับตั้งแต่ สี่หมื่น บาทไปถึง สองแสน หรือทั้งจำทั้งปรับนี่
ผู้ใดเข้าเล่นหรือเข้าพนันต้องระวังโทษจำคุกนี่คนเล่นนะไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ทีนี้การพนันบัญชีขอ ซึ่งมันเบาลงมาหน่อยเนี่ย
จำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกินแสนสอง หรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนคนที่เข้าเล่นเนี่ย จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นหรือทั้งจำทั้งปรับ
ฉะนั้นผู้ที่ได้รับอนุญาตจะจัดให้มีการเล่นพลิกแพลง
หรือเปลี่ยนวิธีการเล่นโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน นี่ดูตรงนี้หน่อย
การเล่นการพนันผ่านออนไลน์เนี่ย ผ่านอินเตอร์เน็ตผ่านออนไลน์เนี่ย
เขียนไว้ว่า มีการตรากฎหมายระหว่างโทษกับผู้ที่จัดให้มีการเล่น
หรือการพนันโดยใช้วิธีการสื่อสารที่ห่างกันโดยระยะทาง
หรือส่งข้อความผ่านคลื่นความถี่วิทยุ ทางโทรศัพท์
หรือผ่านระบบต่างๆหรือวิธีอื่นที่มีลักษณะคล้ายกัน
ต้องระวังโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนี่
คนที่เล่นการพนันออนไลน์เล่นทางอินเตอร์เน็ตเล่นทางออนไลน์เนี่ย
โทษ เพิ่มขึ้นมากว่าสองเท่า
โทษเพิ่มขึ้นมากว่าสองเท่า
ฉะนั้น พ่อแม่ผู้ปกครอง ที่บอกว่า
เออลูกไม่ได้ไปเล่นการพนันที่ไหนอยู่กับบ้าน
แต่ทำไมอยู่ขึ้นมามีหนี้มีสินเยอะ
เดี๋ยวนี้เขาแทงบอลก็ไม่ต้องไปแทงที่โต๊ะนั่นนี่ครับ
เขาก็เปิดบัญชีเขาก็ดำเนินการแทงทางนี่แหละอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
ฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เจอเข้าไปสองเท่า
แล้วผู้ใดที่เห็นเยาวชนมีอายุต่ำกว่ายี่สิบปี
บริบูรณ์เข้าไปเข้าไปในบ่อนพนัน
ผู้จัดให้มีการพนันโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เรื่องหวยเถื่อน เออเจ้ามือหวยเถื่อนเนี่ย
มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้ใดฝ่าฝืนระวางโทษปรับไม่เกินหนึ่งบาท
อันนี้นี่นี่พวกหวยเถื่อน ทีนี้มีคนถามว่า
เออบัญชีกอบัญชีขอนี่คืออะไร

คนที่เป็นนักเล่นการพนันรู้เจ้ามือรู้
แต่ชาวบ้านทั่วไปไม่รู้เอาเป็นว่า
บัญชีกรเนี่ย เป็นประเภทที่ เห็นกันโจ๋งครึ่มเลยนี่
พวกเล่นไพ่ต่างเนี่ยสารพัดไพ่เนี่ย
อยู่ในบัญชีกรนะครับไฮโล โปปั่นหวยหุ้น ไพ่สามใบจะกี่ใบจับยี่กี่เนี่ย
พวกนี้อยู่บัญชีกอหมด บัญชีขอเนี่ยพวกประเภทเล่นชนวัวชนไก่กัดปลา
แข่งม้าไพ่นกกระจอกแข่งเรือ แข่งเรือล้อ อะไรพวกนี้ สบ้า
แข่งเรือพุ่งแข่งเรืออันนี้อยู่ในบัญชีขอ
เอาเป็นว่า ทั้งหมดเนี่ย เป็นการเพิ่มโทษสำหรับคนเล่นการพนัน
หนึ่งเพิ่มโทษสอง พยายามออกกฎหมาย ตามให้ทันกับการเล่นพนันออนไลน์
เล่นฟุตบอลผ่านอินเตอร์เน็ต เล่นอะไรต่ออะไรที่ ที่ผ่านออนไลน์
กฎหมายนี้ออกมาเมื่อไหร่ ก็คาดหวังว่า
สถานการณ์เรื่องการเล่นการพนัน มันน่าจะดีขึ้น
นี่เราคาดหวังอย่างนั้น แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ
ตัวที่จะตัดสินว่ากฎหมายจะ ใช้ได้ดีหรือไม่ดีแค่ไหน
ขึ้นอยู่กับคนใช้กฎหมาย
คนบังคับใช้กฎหมายก็ตำรวจอีกนั่นแหละครับ
โทษมันจะหนักขึ้นแค่ไหนถ้าตำรวจไม่เอาจริงเอาจัง

โทษจะหนักขึ้นแค่ไหนถ้าตำรวจยังบางบางคนบางสอนอ

แล้วได้รับผลประโยชน์จากสวยที่เขาส่งให้ท้องที่

กฎหมายจะออกมาเข้มงวดแค่ไหน
ถ้าตำรวจท้องที่ยังมีผลประโยชน์อยู่กับโต๊ะบอล
แหล่งการพนันต่างก็ไม่มีประโยชน์
ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องดูกันต่อไปว่า
เมื่อออกกฎหมายมาเข้มงวดกวดขันแล้ว

นี่วนไปวนมาก็ไปถึงเรื่อง

เราออกกฎหมายมาให้เข้มงวดกวดขันแค่ไหน
ถ้าตำรวจไม่เอาจริงเอาจัง

รู้เห็นเป็นใจกับคนทำผิดกฎหมาย

และยิ่งกฎหมายออกมาเข้มแข็ง
บทหนักลงโทษหนักปรับหนักจำคุกมาก
การส่งสวยก็ยิ่งแพงครับ
เพราะถือว่าถ้าจับได้แล้วมีปัญหา
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
เพราะเอิญเป็นรัฐบาลพิเศษมีอำนาจพิเศษ
ใช้มาตราสี่สิบสี่จะเห็นว่า มีทหาร
มีข้าราชการกระทรวงมหาดไทย
ไปลุยไปตรวจจับบ่อนการพนัน
จับสถานบันเทิงเริงรมผิดกฎหมายกันเยอะแยะ
แต่ว่าพอมาถึงรัฐบาลปกติ
มีอำนาจตามกฎหมายปกติ

ฝ่ายอื่นของกระทรวงมหาดไทยฝ่ายปกครอง

หลังจากเขาแก้กฎหมายเพิ่มโทษ

เราคอยดูว่าตำรวจจะเอาจริงเอาจังแค่ไหน
สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของการปฏิรูปสังคม
โดยเฉพาะเรื่องของบ่อนการพนันครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
พูดถึงเรื่องบ่อนการพนันเหมือนที่เคยบอกไว้ว่า
ชาวบ้านรู้หมดยกเว้นตำรวจ เออ
พูดถึงการพนันออนไลน์ใครที่เล่นออนไลน์ตอนนี้น่ากลัวนะคะ

โทษเป็นสองเท่าอันนี้ อันนี้ต้องดูว่า
จะมีวิธีการจะทำยังไงที่ไปจับเขาได้
เล่นอยู่ที่บ้าน ตกลงกับ กับกับโต๊ะไว้ เปิดบัญชีไว้ อืม ใช่ค่ะ ค่ะ

แล้วพอเล่นได้เขาก็โอนมา

แล้วยังนึกไม่ออกว่าถึงแม้จะโทษจะเพิ่มขึ้นมาสองเท่า

แต่ว่าอย่าง น้อยเนี่ย ออกกฎหมายให้เข้มไว้ จะตาม จับยังไง อืม
เพราะว่าคนที่เล่นออนไลน์ส่วนใหญ่คือเยาวชน
ไม่ใช่ผู้ใหญ่ เยาวชนนักศึกษานี่แหละ
เสียผู้เสียคนกับเล่น เล่นการพนันออนไลน์กันเยอะ
ครับ ใช่ค่ะเป็นเรื่องที่ต้องผลักดันกันต่อนะคะ
เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปทางสังคมด้วยนะคะ